เมื่อวานนี้เนี่ยหลักนะก็เจออิทธิพลของโมคาไปด้วย
อย่างที่ราชบุรีฝนตกแล้วลมแรงด้วยค่ะ

ดูบรรยากาศกันหน่อยไหมตอนที่ฝนตกตอนใกล้จะปิดหีบแล้วอะค่ะ
ใช่ไหม โอ้โห ดูสิดูสิต้องจับเสาเต็นท์เอาไว้แบบนี้

นี่ค่ะกรรมการประจำเขตเลือกตั้งหนึ่งหน่วยที่สี่ที่ศาลาหลวงปู่ชัยยันเนี่ยนะ
ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเนี่ย
โอ้โหถ้าไม่จับนี่มีปลิวเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ขน หีบบัตรเลือกตั้ง
แล้วก็ป้ายประกาศติดรายชื่อไปเก็บเอาไว้ในที่ปลอดภัยก่อนแล้วล่ะ

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนจะปิดหีบสักประมาณสี่โมงกว่า

เมื่อวานนี้พายุฝนกระหน่ำลงมาค่ะ
แล้วไฟดับด้วยดับเกือบทั้งเมืองดูสิ

ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนจะปิดหีบไง

แล้วถามว่ามีคนมาลงคะแนนไหมนั่นนะคะ

ก็ฝ่าพายุฝ่าฝนมามาลงคะแนนต่อเนื่องนะ

นี่อันนี้คือที่ราชบุรี
พาไปดูที่พระประแดงสมุทรปราการหน่อยละกันค่ะ
เขตเลือกตั้งที่หกนะคะมันมีความวุ่นวาย

ในโรงเรียนสามัคคีธรรมอิสลาม
กกตกำหนดให้หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบห้า

ทีนี้ พอคนไปลงคะแนนปั๊บ

ไปอยู่ใต้อาคารอเนกประสงค์

เรื่องนี้เนี่ยผอการเลือกตั้ง

ให้สั่งย้ายหน่วยเลือกตั้งโดยภารการ

กลัวว่าฝนจะตกหนักแล้วเดี๋ยวน้ำจะท่วม

ใครจะย้ายได้เข้าใจแหละว่าหวังดี

คนมาใช้แบบคนมาลงคะแนนจะไม่สะดวก

ต้องได้รับความเห็นชอบจากกกตประจำจังหวัด

จริงมันก็เป็นบทเรียนสำหรับการเลือกตั้งครั้งถัดไป

อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยได้เห็นรถยนต์นี่มาจอด

เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะขี่เข้าเต็นท์จะมามันถึงตรงคูหาเลยเหรอ?
คือบึงเข้ามาจะถึงตรงจุดที่ต้องหย่อนแล้ว

ทำไมพี่ไม่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาต่อคิวเหมือนคนอื่นเขา

ป่ะพี่เบิร์ต แต่มีเหตุผลนะ

นี่เป็นที่หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภออำภาวา

ประชาคมพื้นที่หมู่แปดแล้วเมื่อวานนี้ ก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาพาญาติมาใช้สิทธิลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
แต่ที่พามาคือผู้สูงอายุและผู้พิการครับ ก็เลยต้องพาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาถึงบริเวณคูหาแบบนี้เลย
ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรสงครามอย่างพันจ่าเอกนิทัศน์รอดคล้ายเนี่ยท่านบอก
ถามเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่แล้วนะ ก็ทราบว่าญาติเนี่ยพาผู้สูงอายุและผู้พิการมาก็เลยจำเป็นต้องมียานพาหนะช่วยเหลือ ค่ะ
ซึ่งตามระเบียบการเลือกตั้งเจ้าหน้าที่สามารถอำนวยความสะดวกให้ผู้มาใช้สิทธิได้
ดังนั้นกรณีนี้ทำได้ครับ พิจารณาแล้วทำได้ครับ

ชายเสพยาเสพติดมาครับ

เขาบอกนะจะมาขอใช้สิทธิเลือกตั้งแต่

ทำไมไม่อนุญาตล่ะว่าชื่อยังไม่มีเลย
ชื่อในหน่วยเลือกตั้งยังไม่มีเลยครับ

สงบสติอารมณ์ก่อนครับ